สำหรับไอเดียของการทำดีส่งมาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมยังไม่หมด
คราวนี้ไปดูไอเดียในการสร้างอุโบสถที่จังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยอะ ดีครับ
ปักหมุดกันเลยพร้อมกันที่นครสวรรค์จ้า ไปนครสวรรค์จ้าไหนล่ะ
ขึ้นสิ เดี๋ยวไม่ขึ้นเหรออ้าวไม่ขึ้นเหรอ เออช่าง เอาใหม่ไหมฟิวอ่านี่แหละ
จังหวัดนี้คุณผู้ชมค่ะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะมีวัดวาอารามสวยงาม
แต่ว่าวัดแห่งหนึ่งเนี่ยมีอุโบสถหลังหนึ่งค่ะที่เรียกว่านำเอาขวดสีเขียวเนี่ย
เก้าบ้านน้องไก่หล่อตำบลพรมนิมิตรอำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์ค่ะคุณ โอ้เขียวเลยนะ
สวยงามมากเลยนะดูเป็น มรกต แล้วแต่ว่า เขียวมรกตนะใช่
คือขวดน้ำอะคุณ มันคือขวดเครื่องดื่มไงคะเอามาทำอย่างนี้แล้วสวยงามจริง
อุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นมาสมัยพระครูนิเทศธรรมวุฒิเป็นเจ้าอาวาสปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
ตอนที่มีการก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ได้มีการเรียกว่านำไอเดียนี้มาจากการที่พระครูนิเทศธรรมาวุฒิไปศึกษาพระธรรมที่ต่างจังหวัด
ก็เห็นเขาก่อสร้างอาคารที่ใช้ขวดแก้วก็มาปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านว่าทำดีไหมแบบนี้
สมัยนั้นทุกคนก็เห็นด้วยร่วมแรงร่วมใจกันหาขวดแก้วสีเขียวมาตกแต่งอุโบสถนะคะ
เรียกว่ากว่าจะเสร็จก็ใช้ทั้งระยะเวลาแล้วก็ใช้ขวดไปเยอะกว่า ห้าหมื่น ขวดทีเดียว
เกือบมากอะคือครึ่งแสนอะนะขวดเนี่ยจะใช้ประกอบด้านนอกนะคะส่วนหลังคาขวดแก้วก็จะมีด้วยเหมือนกัน
ส่วนบริเวณหน้าอุโบสถประดับตกแต่งด้วยกระจกเสาเป็นคอนกรีตบานประตูหน้าต่างทำด้วยไม้สัก
พื้นขัดด้วยหินอ่อนก็ทำให้อุโบสถขวดสีเขียวนี่สวยงามโดดเด่นภายในก็เหมือนทั่วๆไป ค่ะ
แต่ภายนอกเนี่ยสีสันของขวดเนี่ยมันทำให้โดดเด่น นะคะแล้วก็เป็นสีเขียวอร่ามงามตาเหมือนมรกตเลย
ตอนนี้นะเขาก็ยังเชิญชวนนะให้ทั้งไปเที่ยว รวมถึงใครอยากจะนำปัจจัยหรืออยากจะนำขวดไปบริจาคอะ ค่ะ
เพื่อไปตกแต่งเพิ่มเติมก็ยินดีนะคะที่วัดหลังเขาอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
มาฝากกันเป็นอีกหนึ่งไอเดีย ในการประดับตกแต่งวัดให้สวยงาม

เพราะว่าขวดแก้วมันก็จะมีความเงาอยู่แล้ว